ยาวยาวยาวยาวยังไง พี่ยาวลูกหยี

เท้าเงี้ย เออ เออ เนี่ยเออ เออ แกว่งเออ
แล้วก็คือแบบว่าเขาแล้วแกว่งเท้ากระเด็นไปทางฝั่งนู้น

เออมันทำไม คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะมักเจอพี่ยาวลูกหยี
ใส่ชุดจิตอาสาช่วยเหลือชาวบ้านใช่ไหมคะ
แต่ว่าล่าสุดเราก็ไปเจอในงานบวงสวงละคร
ดีใจกับพี่แกด้วยมีงานละคร
เอาแล้วแล้วไหนพี่แจ๊กกะลีนได้ปะทะสักทั้งทีนะคะ
พี่ยาวโชว์หน่อยค่ะโชว์ท่าประจำหน่อย
บรรยากาศก็ค่อนข้างทุลักทุเลหน่อยนะคะ
คือพี่ยาวเนี่ยให้พี่แจ๊กกะลีนลองทำดู
แล้วปรากฏว่าชุดที่ดิฉันใส่นะคะมันก็ส้นสูงจะทำยังไงอะ
ซึ่งพี่ยาวเล่าประสบการณ์สุดฮาสมัยที่โชว์ที่คาเฟ่
ว่าเคยโชว์ท่าแกว่งเท้าแบบนี้แหละ
กระทั่งรองเท้าเนี่ยหลุดลงไปในหม้อต้มยำของลูกค้า

โอ้อย่างนี้โยนลงไปตุ้ม

ปรากฏว่าลูกค้าตบมือ

หลังจากนั้นมานะคะ
ก่อนโชว์ท่านนี้พี่ยาวเลยต้องเช็ครองเท้าให้ดีก่อน

คนให้แกว่งเท้าดูเยอะไหมคะ อ๋อ

แล้วสมมุติถ้าวันหนึ่งแบบข้อเท้าเราไม่ดีอะเราจะ
ไม่ดีแล้วตอนนี้ก็ไม่ดีแล้วคือสมัยคาเฟ่นี้ฮะคือรองเท้าครับหลุด
เราไปโดนหม้อต้มปลาช่อนแขก

เห็นไหมล่ะ
ไม่ได้เป็นมุกนะเรื่องจริง เรื่องจริง